ท่านผู้ชมครับมีคุณลุงท่านหนึ่งนะฮะเอามาพลึกครึ่งซีกด้วยนะครับ
อายุหกสิบเจ็ดปีแล้วอยู่ที่สมุทรสาครนะฮะ
ขายกล้วยทอดอยู่หน้าโรงงานค่ะนะครับแล้วข้างข้างเนี่ย
มีสามีภรรยาที่เขาขายหมูปิ้งนะครับปรากฏว่าก็มีปัญหากันนะครับ
สุดท้ายลุงเนี่ยฮะถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับ
ศีรษะนี้ต้องเย็บเจ็ดเข็มนะฮะโอ้ยคือฝั่งนู้นเนี่ยเขาบอกว่า
ลุงเนี่ยขับรถไปเบียดร้านเขาค่ะนะพอไปถามกันอะไรกันเนี่ย
ปรากฏว่าลุงถูกทำร้าย นี่ฮะ อ๋อ คุยกันดีดีไม่ได้เหรอ?
เนี่ยเราตามให้หมดแล้วนะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงแล้วยังไงกันแน่นะครับ
ค่ะ ลูกชายคุณลุงก็ทำงานอยู่ที่ไทยรัฐทีวีนี่แหละ อืม
แต่ว่าก็เนี่ยฮะคือดูจากสภาพแล้วลุงแกก็เจ็บอะนะ ใช่ค่ะ
จะถูกทำร้ายร่างกายกระทืบเอาตะหลิวตีหัวจนหัวแตกนี่ฮะ
แล้วก็เป็นภาพของพ่อของคนที่โพสต์นะอยู่ที่โรงพยาบาล
มีบาดแผลเจ็บที่ศีรษะต้องเย็บเจ็ดเข็มนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราไปที่หน้าโรงงานแห่งหนึ่งในซอยคลองมะเดือ
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ

นายสมพงศ์พิเคราะห์ภูมิสุขนะครับ
อายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ ส่วนภรรยาเนี่ยชื่อนางสาวปางวิไล อายุหกสิบสามปี
สองสามีภรรยาช่วยกันขายกล้วยทอดนะฮะ
นี่คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจไปตามเรื่องนี้นะครับ
นี่ฮะลูกชายก็ชื่อแบงค์ทำงานอยู่ไทยรัฐทีวีนะ
ลุงสมพงศ์เนี่ยบอกว่าตัวเองขายกล้วยทอดเนี่ยนะฮะหรือว่ากล้วยแขกเนี่ย
อยู่ที่หน้าโรงงานแห่งนี้ขายกับภรรยามาตั้งแต่ปี สองพัน
ตอนนี้ก็สิบสามปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ลุงเกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตก
ทำให้เป็นอำมพลึกซีกขวา
มือด้านขวาเนี่ยซึ่งเป็นข้างที่ถนัดด้วย

นี่แกทอดกล้วยทอดเนี่ยต้องใช้มือซ้ายนะครับ
วันเกิดเหตุที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ สิบสอง มีนาคม
ลุงกับภรรยาตั้งร้านตามปกตินะ
ตอนกำลังจอดแล้วก็เอาของลงเนี่ย
อยู่สามีภรรยาที่ขายหมูปิ้งอยู่ข้าง
โวยวายต่อว่าภรรยา ลุงบอกนะ
หาว่าจอดรถเบียดร้านเขาร้านหมูปิ้งอะ
ภรรยาของลุงก็เลยบอกว่าเอาพูดกันดีก็ได้มีอะไร
ตอนนั้นลุงยังอยู่ในรถอยู่ค่ะก็เห็นแบบเสียงดงเสียงดัง
ก็เลยไปดูว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นไปเห็นภรรยากำลังถูกต่อว่า
ก็เลยถามไปว่ามีอะไรกันมีอะไรทำไมไม่คุยกันดี
จากนั้นคู่กรณีเนี่ยตรงเข้ามาทำร้ายเลยนี่ฮะใช้ตะหลิวอะเอาไว้ตักถ่านอะ
ตีศีรษะเลย ลุงนี่ล้มเลยนะฮะ โอ้โห
ที่สามีภรรยาคู่นั้นจะขี่รถไปแจ้งความ
นี่ฮะตะหลิวเนี่ยที่ถูกตีเข้าไป ไปแจ้งความบอกว่าถูกลุงอะบีบคอ ค่ะ
เลยต้องป้องกันตัวประมาณอย่างนี้
ลุงสมพงศ์บอกว่าถูกตีไว้นี่เจ็บนะฮะ
คือตะหลิวเห็นอย่างนี้เนี่ยแผลลึกนะฮะเย็บเจ็ดเข็มนะฮะ
คือตะหลิวมันคมนะคะเพราะว่ารักษณะมันบางอะ
เวลาเจาะเข้าไปนี่ลึกนะ
อาจจะไม่ยาวแต่ลึกฮะเย็บเจ็ดเข็มนะครับ
แล้วก็ยังมีอาการช้ำในที่สวงอกกับชายโครงด้วย
เพราะถึงขั้นล้มลงไปเลยนะครับ ค่ะ
ตั้งแต่เกิดเหตุสิบสองมีนาคม
คู่กรณีไม่เคยมาเยียวยาค่ารักษาพยาบาลแม้แต่บาทเดียว
แม้กระทั่งคำขอโทษยังไม่มี
เสีย ผมเลยมาถามว่ามี ปัญหาอะไรเหรอ
เขาพูดเสร็จเขาเขาผลักแล้วเอาแต่ตัดหน้า
ผม นี่ หัวน่ะเย็บเจ็ดเข็ม เย็บกี่เข็ม เจ็ดเข็ม
เลยเหรอ อืม อ๋อตอนนั้นลุงล้มไหม ล้มล้มลงแล้ว
เขากระทืบผมใส่กุ้งยังเจ็บอยู่

นี่ฮะก็อย่างที่ลุงสมพงศ์แกบอกอะ ค่ะ
อืมแล้วอีกฝั่งหนึ่งไปแจ้งความบอกว่า

ทุกวันนี้อมภาษณ์อมพลึกครึ่งซีก

ทอดกล้วยทอดช่วยภรรยาขายนี่ยังต้องใช้มือซ้ายอย่างเดียวเลย
แล้วจะไปเอาเรี่ยวแรงที่ไหนอะไรไปสู้กับเขานะครับ
ขณะที่ภรรยาของคุณลุงนะครับบอกว่าจริงแล้วคู่กรณีคนที่ก่อเหตุทำร้ายสามีเนี่ย
คือฝ่ายของผู้หญิงนะร้านหมูปิ้งไม่ใช่ฝ่ายชาย
ช่วงเกิดเหตุตอนนั้นก็พยายามจะเข้าไปช่วย
แต่ถูกสามีคู่กรณีเนี่ยจับเธอเอาไว้
ก็เลยทำได้แค่ดูสามีของเธอเนี่ยถูกฝ่ายหญิงของร้านหมูปิ้งเนี่ย
ทำร้ายต่อหน้าต่อตาก็เลยต้องตะโกนให้คนมาช่วย
เขาจับมือข้างนี้ไว้คือว่าไม่ให้ฉันไปช่วยลุงไง
ไอ้ผัวบอกว่าไม่ต้องนั่นแล้วฉันก็ร้องว่าให้ช่วยด้วยช่วยด้วย
คนลุมทำร้ายคนพิการช่วยด้วยช่วยด้วยร้องดังอะนะ
แต่ก็ไม่ได้มีคนมาช่วยหรอกเพราะว่ามันยังเช้าอยู่
เขาก็ยึดฉันไว้ฉันก็ช่วยลุงไม่ได้
ว่าเขาเล่นข้างฉันถือขนมเพื่อจะมาแฝนนี่ไงแฝนที่เนี้ย
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ช่วยคุณลุงได้มีไม้กระบองอยู่อันนะ
ถ้าตาหลิวไม่สะใจจะได้เอาไม้นี่ควาด
เมียเขาเป็นคนถือด้วยนะกระบองยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
เขาก็ทั้งเตะรองเท้าผ้าใบอะนะทั้งผัวทั้งเมีย
แต่เมียเขาทำเยอะแต่ผัวเขายังมาจับฉันยึดไว้ไง
เป็นอะไรขับแบบด่าแบบเนี้ยนะเออแล้วก็ว่าขับรถระเบียดร้านเขา
ลูกชายของคุณลุงนี่เป็นคนโพสต์เรื่องราวนะฮะ
เราก็เห็นเหตุการณ์แล้วก็โอ้โหเออทำกันขนาดนี้เหรอ
คนกงคนแก่บาดเจ็บแบบนี้นะครับ
ไปมาเอ้าตายแล้วลูกชายนี่ทำงานอยู่ไทยรัฐทีวีด้วย

ก็เลยได้ไปถามหน่อยนะครับคือถามลูกชายเนี่ยบอกว่า
คือถ้าจะมีปัญหากันลักษณะต่อว่าด่าทอกันอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะ

ตัวเขาจะไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ทีเนี้ยพ่อเนี่ยถูกทำร้ายถึงขั้นแบบ
เลือดตกยางออกอะต้องเย็บศีรษะในเจ็ดเข็มอะนะแล้วพ่อก็เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกอยู่แล้ว
คืออย่าว่าแต่ไปทำร้ายใครเลยจะพูดยังพูดไม่ทันใครเลย
เดินก็เดินแบบช้ามากเนี่ยก็เลยรับไม่ได้ที่พ่อต้องถูกทำร้ายแบบนี้
หลายปีก่อนเคยเส้นเลือดฝอยแตกก็กลายเป็นอมพลึก ครึ่งซีก
แต่ก็คุยพอรู้เรื่องลิ้นแข็งทำงานทำการตัวเองได้
เขาก็อยากออกไปขายของเราก็ปล่อยให้เขาออก
พอตกตอนเย็นค่ำผมก็โทรไปถามว่าเป็นไงมั่ง
เขาบอกว่าเจ็บซี่โครงผมบอกอ้าวเฮ้ยทำไมเจ็บซี่โครงอะ
ก็บอกว่าก็โดนมันเตะโดนมันกระทืบบอกอ้าวแล้วทำไมตอนไปโรงพยาบาลไม่บอกหมอ
เขาบอกว่าคำตอบแรกเขาบอกก็ตอนแรกมันไม่เจ็บเจ็บที่หัวก็บอกแค่หัว
ผมถามแค่ว่าคนที่ไม่ถนัดข้างหนึ่งกับความเป็นลูกผู้ชาย
สิ่งแรกที่ทำคือต่อยไม่มีใครเขาเข้าไปบีบคอ
ซึ่งมือที่ไม่ถนัดจะบีบได้แรงแค่ไหนจะเอื้อมไม่ทันที่เขาตีไหม
มาว่าพ่อผมเนี่ยผมไม่ว่านะแต่ไม่น่ามาทำร้ายคนพิการคนแก่โดยใช้อาวุธ มันรุนแรงเกินไป
ทีนี้ก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะฮะ เราก็ไปตามฝั่งคู่กรณีด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับก็ไปถามทางร้านหมูปิ้งอะนะ
เขาบอกว่าฝ่ายหญิงเป็นคนทำร้ายลุงใช่ไหม อืมบอกว่าจะไปบีบคอ
ร้านหมูปิ้งเนี่ยชื่อนางมณิษฐ์นะครับสุขเรืองอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
เธอบอกว่าอย่างนี้นะที่ผ่านมาขายของกันก็ต่างคนต่างอยู่แหละ
ร้านอยู่ใกล้กันนะครับต่างคนต่างขายของ
แต่ปัญหาก็คือว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาที่ลุงสมพงศ์แกขับรถมาเนี่ยต้องมาลงของ
ตรงฝั่งร้านกล้วยทอดแก รถที่ขับมาเนี่ยชอบขับมาเบียดร้านขายหมูปิ้งของเธอตลอด
จนบางครั้งถึงขั้นลูกค้าเนี่ยหรือแม้แต่ตัวเธอเนี่ย คือต้องต้องหลบอะ
ต้องหลบรถของลุงอะ คือบางทีเนี่ยผ่านมาแบบเฉียดแค่คืบอะ
จนเธอเนี่ยไม่ไหวจริงอัดอั้นมานานวันเกิดเหตุก็มีกรณีแบบนี้อีกจนทนไม่ไหว
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้าย คือถ้าตั้งใจจะทำร้ายลุงสมพงษ์จริงๆเนี่ย
ป่านี้เจ็บหนักกว่านี้ไม่ได้ตั้งใจจริงเดี๋ยวฟังก่อนกันแล้วกันนะ
จริงมันหลายรอบแล้ว ขับรถถนนใช่ไหม เลนถนนไม่ว่าขายของเราก็เขยิบออกมาริมฟุตบาทอยู่แล้ว
จะขับเนี่ยเฉียวรถหน้าร้านประจำจะเบียด จะเบียดตรงที่เราขายของประจำเลย
ถนนมีไม่วิ่ง ซึ่งร้านที่ขายของก็ไม่ได้ติดกันเลยนะ
เขาก็พูดอยู่ทำไมไม่บอกเขาดีดีทำไมไม่บอกเขาขนาดนี้
เราต้องบอกเขาด้วยเหรอเดินมาจะบีบคอแบบนี้ยื่นมือมาเลยนะ
แฟนยังไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาแฟนก็มัวแต่ไปใส่ข้าวกล่องให้ลูกค้า
พี่ก็ต้องป้องกันตัวก็มาประชิดตัวพี่อะมาถึงอย่างนี้แล้วอะ
คือทางฝั่งนี้ก็ยืนยันว่าลุงจะมาบีบคอเขาก่อนเขาก็เลยต้องป้องกันตัว

ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้มีการแจ้งความกันไว้นะครับที่สภกระทุ่มแบนนะครับ
ทางพนักงานสอบสวนที่เราถามไปนะครับตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้กล้องวงจรปิด
ที่บันทึกเหตุการณ์ในที่เกิดเหตุมาแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นเห็นชัดเจนแล้วว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นในช่วงเวลานั้น

เมื่อพยานหลักฐานครบถ้วนสอบปากคำทั้งสองฝ่ายครบถ้วนเนี่ย